คุณผู้ชมครับพูดถึงความสวยงามของบริเวณชายทะเลท้ายเหมืองนะครับ
ด้านหน้าเขาหน้ายักษ์ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
ซึ่งก็รู้จักกันดีนะครับเขาลำปีหาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงาเนี่ย
ในทุนหลายรายครับสนใจอยากจะเข้ามาจับจองพื้นที่
แล้วก็พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป็นเจ้าของพื้นที่นั้นๆ
ไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือขัดต่อข้อกฎหมาย
วันนี้รวบรวมเรื่องราวดังกล่าวมาให้คุณผู้ชมติดตามพร้อมกัน
จากรายงานโดยคุณสุภัตราศรีปัดฉิม ติดตามพร้อมกันครับ
ประเด็นในทุนครอบครองที่ดินเขาหน้ายักษ์
กลับมาอยู่ในความสนใจอีกครั้ง
เมื่อสารปกครองนครศรีธรรมราชมีคำพิพากษาใหม่

ว่าผู้ฟ้องคดีไม่ได้เป็นผู้ครอบครองที่ดินต่อเนื่อง

จึงไม่มีสิทธิ์ที่จะรับที่ดินนศสามก.
ตามมาตรา ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด ทวิ แห่งประมวลกฎหมายที่ดินทั้ง สิบสอง แปลง
รวมเนื้อที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบหก ไร่
และให้เพิกถอนนสสามกของนายยิ่งยงณตะกัวทุ่ง

รวมที่ดินที่ให้เพิกถอนนสสามก.
เนื้อที่ประมาณห้าร้อยยี่สิบไร่
ซึ่งที่ดินทั้งหมดนี้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ
เขาลำปีหาดท้ายเหมือง จังหวัดพังงา
มงคลลิ้ววิริยกุลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมือง
ให้ข้อมูลว่าหลังสารปกครองนครศรีธรรมราช

ได้ส่งหนังสือสอบถามไปยังเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดพังงา

ซึ่งได้รับหนังสือแจ้งกลับว่า
ผู้ฟ้องคดีที่ หนึ่ง ที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า ที่ เจ็ด ที่ สิบ และผู้ร้องสอด
อุทธรณ์คำคัดค้านคำพิพากษา
คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาอุทธรณ์ของศาลปกครองสูงสุด
ส่วนนสสามกเลขที่ สามแปดเจ็ด และ สามแปด
มีนายยิ่งยงณตะกัวทุ่งเป็นผู้ครอบครอง
อยู่ระหว่างการเพิกถอนของกรมที่ดิน
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอท้ายเหมือง
เป็นที่ดินหลวงจึงไม่มีใครกล้าเข้าไปจับจอง
แต่พื้นที่บริเวณนี้สวยงามจึงเป็นที่ต้องตาต้องใจของนายทุน
บัติหลวงมันคงเป็นของหลวงต่อไป ไม่ใช่ว่าไปเป็นของใคร

ที่ผมถามชาวบ้านที่คุยกับชาวบ้านมาเขาก็
พวกเพื่อนๆเขาก็พูดนั่นน่ะที่หลวงก็เป็น
เขาบอกถ้าไม่คิดอย่างนั้นอะผมไปเอาตั้งนานแล้ว
คนแก่ๆคนรุ่นๆผมคนหกสิบกว่าห้าสิบกว่าเขาจะพูดแบบนั้นน่ะ
ถ้าแม่นผมไปเอาตั้งนานแล้วเพราะมันอยู่ใกล้บ้านผมเขาบอก
แต่ละคนพูดนั้น ผมไปจับจองนานแล้ว
ถ้าไม่คิดว่าเป็นของหลวง เพราะคนท้ายเหมืองเอง
เขายังเคารพในกติกาว่านี่คือสมบัติหลวง

มูลค่าที่ดินสูงถึงไร่ละ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
กลายเป็นพื้นที่หอมหวนให้กลุ่มนายทุนเข้ามาจับจอง
เป็นจุดไข่แดงที่อยู่ระหว่างแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
คือภูเก็ตและเขาหลัก
มี ทั้งพังงาและภูเก็ต
มีภูเก็ตสักหนึ่งพังงาสักสอง อะไรประมาณนั้นแหละ
นายทุนไม่ใช่นายทุนธรรมดา นายทุนชนิดว่าเป็นผู้มีอิทธิพลซะด้วย
ด้วยพื้นที่งดงามของชายหาดท้ายเหมืองเขาหน้ายักษ์
ในอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมือง
ที่จะสามารถพัฒนาต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
เม็ดเงินมหาศาลทำให้พื้นที่แห่งนี้
ยังต้องต่อสู้กับการรุกคืบของนายทุน สุภัตราศรีปัจฉิม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน